สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ โอ้โหรีบ
กลับมาวันอังคารหญิงล้วนเพราะว่าคุณแม่มดเขาต้องมีภารกิจของเขานิดนึง
ใช่ นานๆคุณแม่เขาแบบ รับทรัพย์กันจุกๆไปเลยคุณแม่เขาไปอีเวนต์นะคะเผื่อใครเดินดูอยู่ข้างนอกก็แวะเวียนไปหาคุณพี่มดเขาได้
เดี๋ยวจะแวะไปหาให้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อย ก๋วยเตี๋ยวที่เขาเอามาเลี้ยงฝั่งตรงข้ามนี่นะอร่อยมาก อ่า รับทรัพย์เขาต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ถูกต้อง เอ้า มาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยกันสักนิดนึงนะคะ คือจริงๆช่วงหลังๆมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามาตรการต่างๆมันดูสบายๆตัวมากขึ้น
ในการไปใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสังเกตได้ไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้ ไอแอลกอฮอล์ที่เคยมีอยู่เนี่ยหลายๆที่คือเอาออกละ ค่ะ
เครื่องตรวจอุณหภูมิต่างพอเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยก็เอาออกละ
ทีนี้ค่ะช่วงปลายปีอย่างที่คุณหมอหลายๆท่านออกมาบอกแล้วว่ามันเป็นช่วงแบบว่าอะ ปลายฝนที่ผ่านมากำลังจะเข้าฤดูหนาวก็จะเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดในหลายๆที่เนี่ยมันดูมันจะกลับมา อ่าดูเป็นขาขึ้นกลับมาเป็นขาขึ้นอีกแม้กระทั่งประเทศไทยเองอะค่ะตอนนี้ต้องบอกว่า เป็นขาขึ้น
เสียชีวิตนะคะเฉลี่ยเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นโควิดก็คือวันละเก้ารายคุณหมอเองเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้คนป่วยโควิดมันดูยอดสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้กลุ่มหกศูนย์แปดหรือว่าเด็กเล็กๆเนี่ย หรือว่ากลุ่มที่แบบว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ยต้องออกมาเพื่อที่จะแบบฉีดวัคซีค่ะ นคุณหมอเน้นย้ำแบบนั้นน่ะนะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคก็มีการเปิดเผยมีกิจกรรมรณรงค์สร้างความเชื่อมั่น ฉีดวัคซีนฝาแดง

กันเลย โดยบทบาทสำคัญของอสมหนึ่งเขาต้องบอกว่าอสมทุกคนต้องได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น หรือว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนก่อนนะสอง ค้นหาตอนนี้ต้องเร่งจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ต้องไปตามหาเพื่อจะให้มาฉีดวัคซีนนะคะสำหรับผู้ป่วยติดเตียง
มารับเข็มกระตุ้นด้วยนะคะก็คือบางบางบางที่เนี่ยบางทีอสมก็ ไปฉีดให้ที่เตียงเลยก็มีเหมือนกันสำหรับบางท่านที่แบบว่าออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยและสามให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนเด็กเล็กกับผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองหลายๆคนก็ยังมีความกังวลอยู่ว่า เด็กเล็กๆเนี่ยเราควรจะฉีดวัคซีนสำหรับเด็กหรือเปล่าเนี่ยค่ะคือเขาก็มีการรณรงค์ในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้เอาลูกหลานเนี่ยมารับวัคซีนฝาสีแดงสำหรับเด็กเล็กกันนะคะ ซึ่งตอนนี้มีข้อมูลที่จะช่วย

การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแต่ว่าเขาก็ยังคงมีการเฝ้าระวังหลังจากฉีดในเด็กเล็กเช่นเดิมนะคะ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ากรณีเด็กและวัยรุ่นที่เคยติดโรคโควิดไปแล้ว ควรเว้นระยะอย่างน้อยสามเดือนนับจากวันที่คุณเริ่มมีอาการป่วย สามเดืออืม นไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่แสดง

สองก็มีสามก็มี แล้วค่ะ เพ่ ราะฉะนั้นถ้าเรายังตั้งการ์ดได้ตั้งเถอะเนาะอย่าเพิ่ง ปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยตัวใช้คำนี้นะ เออ ปิด ปิดป้องตัวเองให้เหมือนเดิมแหละอย่างน้อยคือถ้าเราไม่เป็นน่ะคือเป็นแล้วรู้ยังดีบางทีรู้ตัวเองเป็นแล้วไม่รู้แล้วเอาเข้าบ้านไง่ มีเพื่อนหลายคนมากที่แบบผู้สูงอายุใช อืมอืมจริง ค่ะ ก็ ระมัดระวัง ใช ไม่รู้

ที่เป็นแบบผู้สูงอายุ เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด หรือมีโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องระมัดระวังให้กับคนรอบข้างเรามากหน่อยแต่ สำหรับใครที่โอเคอะคุณอาจจะเป็นวัยรุ่น คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบที่อยู่กันเองอย่างเงี้ยอยู่กัน น้อยๆคนอยู่กันเองสมมุติอะอยู่กับ อยู่หอพักคนเดียวอยู่ กับสามีอยู่จ้ะอืม อืม อยู่ หอ จ้ะ กับภรรยาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จำนวนคนไม่มากคุณอาจจะโอเคใช้ชีวิตก็

เรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โหวันนี้นี่กระแสมาหนาหูถึงขั้นหลายคนคือพาดหัวลงโซเชียลรัวๆเลยไทยรัฐเราก็ลงนะ ใช้คำว่าบอกลาแล้ว

การเมืองของเราจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่า

บอกลาแล้วตอนแรกบอกเอ๊ะคือยังไงนะบอกลายุบสภาหรือเปล่า

หลังจบประชุมคณะรัฐมนตรี

ไปบอกลาบิ๊กป้อมพลเอกประวิทธิ

ในการที่จะแยกทางกันเดิน

พลเอกประยุทธ์จะไป

วันนี้วันอังคารประชุมคอรมอ

ตั้งแต่ก่อนเอเป็กแต่ว่านายกบอกว่าเออ
ตอนนี้มันมีเรื่องเอเป็กให้ผ่านเอเป็กไปก่อน

นักข่าวถามบอกว่าตกลง

รวมไทยสร้างชาติไม่อยู่กับพลังประชารัฐ

พลเอกประยุทธ์ตอบได้น่าสนใจมาก ว่า

ขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุข

ขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุข

แต่อย่างที่บอกมันมีกระแสข่าวออกมาสองกระแสเนาะ

พี่น้องทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงที่

เขาจะแบบกระจายตัวออกไปรวมพลัง
แล้วก็กลับมาแบบเหมือนขนกองทัพตัวเองกลับมา

เขาบอกแบบนั้นมีเสียงนายก ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ ไม่ไม่นี่ไม่มีเขาเดินไปเลยไงแต่มี จะมีจังหวะหนึ่งที่หยุดแบบมอง ผู้สื่อข่าวแล้วก็ ใช่นี่ไง เออ เขาตอบประโยคเดียวเลยว่าขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนก็แล้วกัน

ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้เวลาถามมาพลเอกประวิทธิ
เมื่อก่อนหลังช่วงหลังเนี่ยไม่มีการตอบไม่รู้ไม่รู้แล้วนะ
แต่มีเรื่องนี้แหละที่พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าไม่รู้

ทีนี้ก็มีคนถามเรื่องประเด็นยุบสภาเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็พูดกันมานานแล้วว่ามันจะยุบสภาไหมหรืออะไรยังไง

คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า

คือคุณจะยุบหรือไม่ยุบหรืออะไรก็แล้วแต่
ยังไงก็ตามมีนาคมก็หมดสมัยกันหมดแล้วอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ภูมิใจไทยโฟกัสก็คือ

อยากยุบยุบไปไม่อยากยุบก็ไม่ต้องยุบ

ผมขอโฟกัสเรื่องการเลือกตั้งดีกว่า

มีคนอยากจะแบบขยับขยายโยกย้ายเข้ามาเยอะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็จะเล็งคนที่เหมือนกับว่า
ชูคะแนนนิยมให้กับพรรคได้อะเหมือนมีการประชาสัมพันธ์นโยบายเรื่องว่าพูดจริงทำได้ให้มันออกไปถึงประชาชนให้ประชาชนได้รับรู้มากที่สุดว่าพรรคเราเนี่ยพูดแล้วทำ

นี่คุณอนุทินพูดมั่นใจขนาดนี้เลย
ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเรื่องกฎหมายลูกที่ยังไม่เสร็จกังวลไหม
เพราะว่าตอนนี้ที่พักเล็กพักร่วมต่างเขายังตัดสินใจกันไม่ได้
สอสอจะโยกย้ายก็ยังตัดสินใจกันไม่ถูกเพราะว่ากฎหมายลูกยังไม่เสร็จว่าจะเอายังไง
นายอนุทินบอกว่า ภูมิใจไทยมองเลือกตั้งอย่างเดียว
ผู้สมัครสร้างความนิยมตัวเองนี่แหละ
เอาแค่ว่าให้คนเข้าใจว่านโยบายของภูมิใจไทยคืออะไร
ใช้ความเชื่อมั่นที่ประชาชนบอกว่าพูดแล้วทำ
เน้นเรื่องนี้ไป ยุบสภาไม่ยุบไม่สน
กฎหมายลูกจะออกจะตั้งกฎเกณฑ์ยังไงไม่สนใจ
ย้ำถ้าพักได้รับความนิยมไม่มีปัญหาแน่นอนนี่
หลังมีนาสี่สิบห้าถึงหกสิบวันก็ต้องเตรียมตัวเลือกตั้งกันอยู่แล้ว
ผมมาพร้อมแล้วคนอื่นพร้อมหรือยัง
คนถามเพิ่มบอกว่า แล้วแล้วโอกาสที่นายพุทธิพงศ์
ปุณกันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
ที่เป็นอดีตแก่นำกรทมของพักพลังประชารัฐ
ที่เขาบอกว่าจะย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยจริงหรือเปล่า
เสียหนูตอบว่าขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
น่ะ งงเพราะทุกทีถามอะไรเนี่ยเสียหนูตอบหมด
แต่เนี่ยมันมีรับลมคนว่าขออุบเรื่องนี้ไว้ก่อน
แต่ตอนนี้ให้ผู้บริหารพักแบ่งงานกันทำแล้ว
ส่วนข่าวลือเรื่องพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย
เขาแยกกันแยกทางอะไรยังไง

คุณอนุทินบอกว่า เลิกตีกันได้แล้ว เขาลอยตัวทุกปัญหาเลยนะ เขาลอยตัวหมดเลยนะ ใช่ เขาบอกว่าอยากจะ

แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาตีกันนะสิ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าคุณอนุทินตอบแบบนี้ เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาตีกัน เอ๊ะแต่ไม่เคยเห็นเขาตีกันนะ
เขาบอกเขารักกันดีแต่ว่ามันก็มีภาพออกมาถ้าถ้าจำได้ตั้งแต่เรื่อง
ระวินิจฉัยวาระแปดปีที่นายกเนี่ย

ทางรองนายกที่เป็นพลเอกประวิทธิ
ก็มีการปฏิบัติงานแทนชั่วคราวใช่ป่ะคะ

เวลาถามเรื่องอะไรก็เหมือนไม่ได้พูดถึงซึ่งกันและกัน

พอกลับมาครบว่าอยู่ต่อได้

ทั้งที่ปกติเป็นสามพี่น้องคนสนิท

ไม่ตอบทั้งคู่จนกระทั่งมีกระแสข่าวว่า

แล้วพอมาครั้งนี้ขออยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขก่อนก็แล้วกัน

อยากจะบอกว่าเลิกตีกันได้แล้ว

ไปพักเคารพทงชาติสักครู่หนึ่งค่ะ
ไปดูเหตุเรียกว่ากระทบกระทั่งทะเลาะวิวาท
จนตำรวจจะต้องไปดูแลกันเลย

คุณจีรนันอายุยี่สิบปี
คือมีเหตุเนี่ยทะเลาะกัน

ไปที่เกิดเหตุค่ะก็ไปพบนางสาวจีรนัน
คนนี้อายุยี่สิบปีนะคะเป็นชาวไทย
เจ็บตัวเจ็บปวดที่ลำตัวเลยล่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นให้ไปนะคะ
ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาล
แล้วที่เห็นสภาพก็คือในที่เกิดเหตุ

สภาพเหมือนโดนทุ่มเลยคือนอนคว่ำหน้าแบบ กระจกแตกเลย
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสักสิบเซนติเมตร

โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุได้ทันท่วงทีนะคะ
เรื่องนี้อยู่ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
สำหรับผู้ก่อเหตุก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
อยู่ในอาการมึนเมาอะไรบางอย่าง
ตะโกนโวยวายมีทุบกระจกประตูบ้าน
แล้วก็มีการประกาศกล้าวออกมาถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนลักษณะ
ก็คือเขาไม่กลัวใครเพราะว่าเขามีตำรวจดูแลอยู่

ซึ่งตรวจสอบที่ใบหน้าก็คือมีรอยขวนจากเล็บของทางฝ่ายหญิงนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือทำการประถมพยาบาล
แล้วก็เกลี้ยกล่อมบอกว่าสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วจากการสอบถามนางสาวจิรนันแฟนสาวเนี่ยค่ะที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็บอกว่าคบหากับชาวต่างชาติคนนี้
ก็คือมาประมาณสักสี่เดือนซึ่งเขาก็มีธุรกิจบาเบียนะคะ
ระยะเวลาที่คบกันเนี่ยก็เคยถูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้ง
ตัวเขาเองเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยขนของกลับ

แต่เกิดมีปากเสียงกระดุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือค่ะ
ตัวคุณจิรนันเองเขาบอกว่าเขายอมรับว่าไปต่อยที่ใบหน้าของฝ่ายชาย
แล้วก็ทำกระจกแตกอย่างที่เห็นในภาพกันเนี่ยค่ะ
แต่ตัวเขาเองเขาสู้แรงไม่ไหวก็เลยโดนผลักล้มลง
ซึ่งทางฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาเตะกระทืบช้ำ

ไม่หนำซ้ำก็คือทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดว่าตัวเองรวย
ปล่อยให้พิการปล่อยให้ตายไปเลย
เขาบอกว่าสร้างความเจ็บช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเขาเป็นอย่างมากนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแนะนำให้ตัวคุณจิรนันท์เนี่ย
ไปตรวจร่างกายไปทำการรักษาก่อน
หลังจากนั้นหากประสงค์ว่าจะดำเนินคดีกับชาวต่างชาติจริง
ก็ให้เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

ลองไปฟังเสียงคุณจีรนันดูนะคะ
ไม่เขาเจ็บ อ๋อไม่ เขาเจ็บค่ะ ทางนั้นที่หนูล้มหนูดิ้นไม่ได้เขาเทียมแต่แบบว่า หนูบอกว่าหนูไม่เหลืออะไรแล้วนะ หนูพูดจริงๆหนูไม่เหลืออะไรแล้ว แต่เราเอาเรื่อง
หนูเอาเพราะว่าพี่ที่บ้านไม่ยอมแล้ว มันสี่ครั้งแล้วพี่กล้องวงจรปิดในบ้านมีสามารถเปิดกล้องดูได้ค่ะ อืมก็เหมือนที่เขาบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเขา
ตั้งแต่คบกันมาเนี่ยคือเขาถูกทำร้ายมาหลายครั้ง

ตำรวจจริงคดีอาญาแบบนี้จริงตำรวจดำเนินคดีได้เลยเนอะ

เขาบอกว่าดีที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปช่วยได้ทันก่อน
เพราะว่าอย่างที่บอกไปในที่เกิดเหตุบอกมีมีดปอกผลไม้อยู่ตรงนั้น

ส่วนเรื่องนี้เปิดเกมเป็นที่เรียบร้อย
คู่ที่เราเปิดไว้เมื่อวานว่าตกลงคุณชูวิทย์กับคุณสันทนา

ไปฟ้องคุณสันทนะนะคะสามข้อหาฟ้องหนึ่งร้อยล้านบาท
ข้อหาคือหนึ่งแจ้งความเท็จสองสร้างหลักฐานเท็จ
แล้วก็สามหมินประมาทก็เป็นประเด็นที่คุณสันทนา

ไปบอกว่าเนี่ยมีการหมวดซุ้มเสพยากันอะไรอย่างนี้
คุณชุวิตบอกว่าโอ้โหตัดต่อปะเนี่ยคลิปเนี่ย

นี่ไปพร้อมกับทนายอนันตชัยเลย
นี่ไงมีข้อหาอยู่ว่าอะไรบ้าง
ถูกต้องทีนี้พอนายสันทนาอดีตตำรวจสันติบาล
รู้ปุ๊บไปสารอาญาถนนรัชดาพิเศษทันทีเลย

เดินทางไปเลยเพื่อไปขอสำเนาคำฟ้องศาล
เอาไปเป็นข้อมูลในการต่อสู้คดี
ซึ่งเขาบอกเขาขอชี้แจงเลยว่า
คลิปในโรงแรมคือเหตุการณ์จริงไม่ได้ตัดต่อ
แล้วคลิปเนี่ยที่เห็นกันออกสื่อที่ให้ตำรวจไปวันนั้น

มีบางส่วนที่เก็บอุ๊บอิ๊บไว้กับตัวด้วย

ยังมีบางส่วนที่เก็บไว้อีกเป็นหลักฐานเด็ด
พร้อมสู้คดีเพราะว่ามั่นใจในหลักฐาน
ไม่ได้มีการสร้างสถานการณ์อะไรทั้งนั้น
ส่วนประเด็นทนายอนันตชัยนี่คุณสันทนาก็พาดพิงเหมือนกันนะ
บอกว่าแม้ก่อนหน้านี้คุณไปออกรายการทีวีรายการนึง
คุณพูดจาลักษณะข่มขู่ผมนะ

ก่อนที่คุณจะมาเป็นทนายรับเดินดำเนินคดีอะไรให้กับใคร

ขอบคุณแล้วกันที่ที่บอกที่บอกผมให้ผมดูแล
แต่ผมมาติดตามพฤติกรรมของคุณสองคนมาพักหนึ่งแล้ว

คุณชูวิทย์เป็นคนเปิดเกมตีแผ่เกี่ยวกับคนจีนสีเทา
ประเด็นยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมาย
จนมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นโปรเจคขึ้นมา

ข่าวดังที่มันทำให้เรื่องนี้ยิ่งดังเข้าไปอีก
คือชาวจีนคนนึงที่ไปเสพยาแล้วตาย
กลายเป็นข่าวโด่งดังจนทำให้บิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานเข้ามาดูแล

ที่บอกว่ามีห้าเสือจีนเทามีรายชื่อสี่ห้าคนใช่ไหมคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทนายอันตชัยก็บอกว่า
จริงแล้วชื่อคุณสันทนาก็ยังไม่ได้เข้ามานะ

จนกระทั่งคุณออกมาประกันตัวให้กับนายเดวิด
พฤศจิกายนคุณสันทนาไปประกันตัวให้นายเดวิดที่ตม.
แล้วห้าพฤศจิกายนก็ไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อ
ที่เอาคลิปเอาภาพวิดีโอไปแล้วบอกว่าเนี่ย
โรงแรมเดวิดของคุณชูวิทย์มั่วสุมยาเสพติดกัน
มีคนเข้าไปในห้องน้ำหลายคนออกมาแล้วมีการ
เขาใช้คำว่าจับจมูก
ใช่มันมีเช็ดจมูก เออมีเช็ดจมูก
เหมือนประหนึ่งว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมา
ก็บอกลักษณะว่าในห้องน้ำเข้าไปทำไมกันหลายคน
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเข้าไปกันเต็มเลยในห้องเดียวกัน
วันนั้นคุณชูวิทย์ก็มาพาตำรวจเดินดูเลย

แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องการเปิดเกินเวลาด้วย

ก็ยังพยายามจมตีในประเด็นนี้อีก

ที่พูดถึงกันเอ๊ะแล้วคุณไปประกันตัวเขาได้ไง
ตกลงคุณรู้จักเขาไหมสอง

ทั้งที่เขาอุตส่าห์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับห้าเสือจีนเทา

แล้วพอตำรวจไปเจอก็ไม่มี
ตกลงคุณมันมีรับลมในยังไงแบบไหนไหม
เพราะว่าโทษเรื่องของการมั่วสุมยาเสพติดอะไรต่างเนี่ย

เขาบอกว่าโทษมันหนักนะตามพรบยาเสพติด
ทั้งจำคุกห้าปีปิดสถานบริการต่างนานาอะไรอย่างนี้
เลยบอกว่าคือการกล่าวหาครั้งนี้ของคุณเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย
ลองฟังเสียงคุณสันทนะกับคุณชูวิทย์กันหน่อย
บอกมวยคู่นี้เนี่ยละสายตาไม่ได้เลย
ใครเห็นภาพคลิปเนี่ย
ผมยืนยันเลยไม่ได้มีการตัดต่อ
แล้วเกิดขึ้นจากการที่ผมมีสายลับอยู่ข้างใน
ไม่น้อยกว่าสี่คน ได้ไปให้การ
สำนวนเนี่ยขยายถึงขั้นไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะติดตาม
คุณได้เรียกผู้ที่ เดินทางเข้าไปในสถาน
ครบทุกคนหรือยัง ผมต้องมาที่ศาลมาฟ้องผมก็คิดว่าคุณคงไม่หนีนะ พันล้านคุณเนี่ยมีจริงร้อยล้านคุณมีจริงก็ดีแล้ว
เพราะถ้าผมได้ร้อยล้านนะ ผมจะเอาร้อยล้านเนี่ย ทำบุญทำกุศล ยกให้กับโรงพยาบาล ในกรุงเทพ ทั้งหมด
ผมถามกลับว่า

คือจังหวะที่พูดประโยคทิ้งท้าย

ส่วนสารจะนัดไต่สวนมูลฟ้อง

รอติดตามกันต่อไป

หลังจากนี้คือจะเกาะเป็นแบบเงาตามตัวไปทุกที่

บอกจะขี่หลังขี่คอไปเลย

ไม่เขาพูดเขาบอกไอ้สายหวานป่ะ

อยู่ดีก็มานั่งโลกสวยอีกแล้ว เออโลกสวยไง

ประเทศไทยที่เป็นลักษณะเหมือน
นักท่องเที่ยวมากคุณขาคุณแองจี้แม่เพิ่งรู้ว่าฤดูกาลนี่ขอเลื่อนได้ด้วยเหรอคะ มัน

เขาบอกว่าขอเลื่อนฤดูหนาวไปก่อน ใช้คำว่าเลื่อน ประกาศเข้าสู่
ขออนุญาตนักท่องเที่ยวแล้วกันคืออย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ทางภาคเหนือเนี่ยนะคะเอ่อ
หลายคนก็คาดหวังแล้วค่ะว่าจะไปเที่ยวจะไปเที่ยวให้ถึงปีใหม่ด้วยซ้ำ
เพราะทุกคนคิดว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ภาคเหนือเนี่ยมีอากาศหนาวโรแมนติกนะคะ

แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยค่ะหลายพื้นที่เนี่ยมีฝนฟ้าขนองนะคะ
ผลที่เกิดจากว่ามีฝนฟ้าคะนองก็เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย
ที่ทำให้มวลอากาศเย็นเนี่ย ใช่ยังลงมาไม่ถึง อ๋อยังลงมาไม่ถึง

ซึ่งหลายคนก็คาดหวังว่าช่วงนี้นะคะมันควรจะหนาวแล้วหนาวมากแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่ามวลอากาศหนาวระลอกแรกเนี่ยเข้ามาแค่ช่วงที่เราโดนกันไปสองสามวันนั่นแหละค่ะ
ช่วงปลายเดือนตุลานะที่มดดำบอกให้ไปเอาภาพเอาเสื้อผ้าไปซักเนี่ยนะ
แล้วก็เขาบอกว่าพอถึงต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมามีเท่านั้นแหละค่ะต้นต้นเดือนนิดเดียวนะคะ
หลังจากนั้นนะคะภาคเหนือก็จะเริ่มมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น
แล้วก็ยังมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่นะคะ
พบว่าอย่างนี้ค่ะช่วงกลางวันบางพื้นที่เนี่ย
อุณหภูมิอาจจะร้อนไปถึง สามสิบถึงสาม
ห้าองศาเซลเซียส ที่บ้านแม่ร้อนค่ะฮัลโหลนั่นหน้าร้อน
ที่บ้านบอกว่าเนี่ยเดินกวาดบ้านไปเหงื่อไหล เลย เหงื่อแตก

ศูนย์อุตุนิยมวิทยาทาง ภาคเหนือ บอกว่าอย่างนี้ค่ะ โอ้โห ตาย
สภาพอากาศที่ยังแปรปรวนอย่างหนัก
ทำให้พื้นที่ในภาคเหนือไม่มีโอกาสเย็นเหมือนทุกปี

เรื่องของอากาศหนาวหรือมวลอากาศเย็น
จากประเทศจีนในระยะนี้เนี่ยไม่มีค่ะ

ก็เลยทำให้ภาคเหนือของไทยเราเนี่ยอย่างที่ผัดบอกไปแล้วนะคะ
ว่าอิทธิพลลมความกดอากาศต่ำแบบนี้นะคะ
จะทำให้ภาคของภาคเหนือเนี่ยนอกจากไม่หนาวแล้วเนี่ย
ยังได้รับอิทธิพลความกดอากาศต่ำจากฝั่งเวียดนามเนี่ย
ดันเอาไว้ด้วยก็คือยันกันเอาไว้ด้วยนะคะ

ก็เลยคาดว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้นะคะ
ไม่น่าจะมีอากาศหนาวละลอกใหม่ค่ะ

คือยังจำได้แม่นปกติไม่เคยจำประกาศกรมอุตุได้นะ
อย่างเป็นทางการแล้ว ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
เตรียมเสื้อหนาวไว้ให้ดีเพราะปีนี้จะหนาวกว่าทุกปี
แปลว่าวันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้หนาวอะ
แม่แล้วใครเป็นคนปั๊มตาให้ผ่านไปทางการอะ

โดยปกติคือปลายปีก็จะแบบ
เป็นฤดูกาล แบบมีความหนาวเย็นเข้ามาไง หรือเอาตรง มันคือมัน

มีหนาวตอนช่วงกลางคืนนิดเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ไหมคะตากล้องขา จักเปียกค่ะ ไม่แต่จริงๆคุณผู้ชมก็มีส่งมา
อกเรื่อยนะวันนั้นที่เราพูดถึงว่าเป็นยอดดอยหนาว
ผู้ชมบอกว่าไม่เลยที่เชียงใหม่ไม่หนาวเลยกลางวันคือร้อนมากอะไรอย่างนี้
คือคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาบอกกันอยู่เรื่อยว่าอากาศมันไม่หนาว

ว่าที่เขารับน้องขึ้นดอยอะ ที่วิ่ง เข้าโค้งกันน่ะ จ อ่า อ่า ค่ะ

ไปดูเขาวิ่งแล้วไปดูหนุ่มนิดนึง
แต่ได้ข่าวว่าร้อนไง เดี๋ยวไปเป็นภาระ
จริงเป็นเนอะเป็นประเพณีที่น่าไปดู
จริงอาทิตย์ก่อนหน้านั้นที่รถเมย์ไปต้นเดือน

เสาร์อาทิตย์เย็นหมายถึงว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เย็นอย่างเดียว
คือกลางวันเนี่ยร้อนเป็นปกติ

อากาศมันก็จะแบบเย็นสบาย
บายแบบยี่สิบต้นอะไรอย่างนี้
พี่แต่ไม่ได้ถึงขนาดกับแบบ
หนาวเย็นเหมือนที่เรา เคยได้ใช่ เคยได้ นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะนักท่องเที่ยวที่แพลนไว้ว่าจะไปภาคเหนือ

แต่ถ้าคาดหวังว่าจะหนาวก็อย่างที่บอกนะคะ

แต่คุณขาอะไรก็เกิดขึ้นได้

อเมริกาตอนนี้ฝนตกหนักแบบ
หนักแบบร้องขอชีวิตเลยเหมือนกันบางรัฐ ใช่แล้วก็หิมะ

ใช่เรื่องของอากาศสภาพแวดล้อมภูมิประเทศต่าง

แม้กระทั่งที่อินโดนีเซียเมื่อวานนี้ค่ะ
วันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเกิดเหตุแผ่นดินไหว
ใช่ เรียกว่าหนักอยู่นะคะ
ขนาด ห้าจุดหก ที่จังหวัดชวาตะวันตกบนเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ซึ่งถ้าอัปเดตล่าสุด
ก็คือมีการยืนยันผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะเป็นอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ซึ่งก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก
ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
เพราะจริงต้องบอกว่าศูนย์กลางแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยคือ
เมืองนั้นเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านคน
แล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่แบบว่าจากาต้าเท่าไหร่ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดชวาตะวันตก
มีการออกมาเปิดเผยบอกว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็ก
เนื่องจากว่าช่วงที่เกิดเหตุเด็กกำลังเรียนหนังสือ

เขายังไม่ได้รับข้อมูลที่แน่ชัด
ว่าผู้เสียชีวิตที่เป็นเด็กมีจำนวนเท่าไหร่
ส่วนผู้ที่รับบาดเจ็บส่วนใหญ่คือกระดูกหัก
จากการที่ผู้คนคือติดอยู่ในซากประหลักหักพังของอาคารต่าง
มีหลายบ้านมีหลายอาคารไทยด้วยในปีนั้น
ทีนี้เนี่ยในโซนนี้เกิดขึ้นไปปุ๊บเมื่อวานใช่ไหมคะ
วันนี้มีอีกหนึ่งที่
ก็คือสำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดเจ็ด

โซโลมอนนี่ก็คืออยู่ในประเทศของปาปูนิวกินี
พอเกิดอันนี้เนี่ยโหหลายคนก็กลัวแล้วว่ามันจะมีซึนามิหรือเปล่า
คือระบบเตือนภัยซึนามิในสหรัฐเอง
เขามีการออกคำเตือนให้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งหมู่เกาะโซโลมอน
อาศัยอยู่ในรัศมีที่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวสามร้อยกิโลเมตรเนี่ย
ต้องระวังเรื่องของคลื่นยักษ์ซึนามิเลย
ออกประกาศเตือนเพราะคาดว่า
จะเกิดคลื่นสูงประมาณสามสิบเมตรและอาจจะถึงหนึ่งเมตร
เข้าฝั่งในบางพื้นที่ของหมู่เกาะโซโรมอน
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของโซโลมอนเองก็มีการแจ้งเตือนนะคะ
เรียกร้องบอกว่าให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่ง

แล้วก็มีการรายงานบอกว่าภายหลังจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดเจ็ด
เมื่อช่วงเที่ยงวันศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่นอกชายฝั่ง
ห่างจากกรุงโฮนีอารา
ซึ่งเป็นเมืองหลวงของหมู่เกาะโซโรมอนนะคะ
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราวห้าสิบหกกิโลเมตรเนี่ย
จากนั้นเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงตามมาอีกขนาด
ในอีกสามสิบนาทีต่อมาค่ะ

อีกห้าครั้งในช่วงเก้าสิบนาที
คืออย่างอย่างของที่อินโดเองนะคะ

อันนี้คือแบบในเวลาแค่แบบแป๊บเดียวอย่างนี้ค่ะ
คือเกิดเหตุแผ่นดินไหวซ้ำมา
พอมีการเตือนแบบซึนามิอย่างนี้ปุ๊บ

อยู่ในวงแหวนของแบบไฟอย่างนี้

เคยไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ

คือไม่ได้ตู้มลงไปแต่เป็นอย่างนี้ค่ะ
อาร์เตอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นมันเหมือนเรายืนอยู่บนดินน้ำมันที่วางอยู่บนน้ำ
อะ มันเออมันมันมันไม่สั่นลูกมันเหมือนมันโยกมัน มันโคลง
เหมือนแผ่นดินมันมันนุ่มอะค่ะแล้วเวียนหัวมาก
เหมือนมันยุบน่ะเหมือนเราอยู่บนดินน้ำมัน
เร่งให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่ได้รับ ประสบเหตุกัน
ขอให้เหตุการณ์ผ่านไปโดยเร็ว

คนถือมีดถือเขียงและบ้องกัญชา

พาไปยำแบบจะเลย
อะไรนะ มะนาวไม่ต้องใช้ใช้อะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะ เอามะนาวไปไหม

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
เอามา ไปยำอะไรกัน พร้อมทานยำหรือยัง พร้อมทานยำกันหรือยัง
ที่จังหวัดเลยมีกำนันคนหนึ่งกำลังขับรถไปทำธุระ

ผู้ชายคนหนึ่งขับกระบะมาแล้วจอดอยู่ริมถนนริมถนนนะคะ

โอ้โหไม่รู้มือข้างไหนถือบ้องกัญชามาด้วย

ยำกันสดสดริมถนนหน้ารถตัวเองแบบนี้
ทำไมกล้าล่ะ งงมาก

งงมากจนกำนันบ้านเซี่ยวคุณประยูนที่ขับรถมาเจอเนี่ย

เขาบอกว่าสิบโมงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้

ก็เลยเดินลงไปหน่อยเดินลงไปคุยหน่อยว่าหนุ่มมาทำอะไรตรงนี้

ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายเขาบอกว่า
ดูดด้วยกันเปล่า ไม่ตอบคำถามนะชวน

เพราะว่าเขายำไปเขาก็ดูดไป

อายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวสุพรรณบุรี

เขาก็ไปถอดกางเกงแล้วปัสสาวะอยู่ที่หน้าป้อมอะค่ะ
จนตำรวจต้องไปลากมาอีก
แล้วก็เลยสอบถามอยู่ที่โต๊ะในป้อมเนี่ย

ผมเนี่ยมาจากสุพรรณบุรี

มันไม่ผิดกฎหมายนี่กัญชาเสรีอะ

เจอภาพถ่ายสวมชุดอาสากู้ภัยเจ้าหนึ่งด้วย

คุณกัญชาเสรีก็จริง

สองเขาไม่ให้สูบในที่สาธารณะ
เพราะมันถือว่าเกาะสร้างความรำคาญ

สร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะไปแล้ว

คุณจะมาทำอะไรแบบนี้ ได้ แล้วคุณ ไม่ได้ ใช่
คือยังไงล่ะคุณเกิดอยากจะยำคุณก็ลงจากรถมาริมถนน ก็คือโจ่งแจ้งไม่ได้อย่า
มานั่งแบบเออเกิดอยากเสี้ยนขึ้นมาอย่างเงี้เหรอนั่งสับอย่างเงี้เลยเหรอ?
เผื่อเขาเมาแล้วเดี๋ยวเดินเซซังเซซัดไป

ตำรวจก็ต้องเก็บไปไว้ในมุ้งสายบัวอย่างนี้แหละค่ะ

มุ้งอะไรนะคะ มุ้งสายบัวลูก คนโบราณเขาเรียกมุ้งสายบัว
คือมุ้งหมายถึงว่ามุ้งธรรมดา อ๋อเหรอ ไม่ใช่ลูก ห้องขัง เป็นคำแบบ ไม่ก็คือห้องขัง

มุ้งใส่บัว มุ้งใส่บัวค่ะ นั่นแหละค่ะ เข้าใจได้
ไปดูเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะรู้ไหมคะว่าอาชีพที่แบบว่าสงวนสำหรับคนไทย
มีอะไรกันบ้างเออบางทีเราก็แบบว่าเอ๊ะจำไม่ได้เนอะ
เคยอ่านเจอว่ามีแบบพวกงานฝีมือค่ะช่างตัดผมงานฝีมืออะไรอย่างนี้
ใช่มีประเภทนั้นถูกต้องเลยคือดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทย
ก็คือคนต่างด้าวทำไม่ได้ถูกไหมคะ
ตำรวจก็เลยมีการไปรวบตัวหนุ่มจีนคนหนึ่ง
เขามีการเปิดร้านเสริมสวยนะคะอยู่ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

หลังจากไปสืบทราบมาบอกว่ามีเจ้าของแล้วก็พนักงานเนี่ยเป็นคนจีนทั้งหมด
ลักลอบประกอบอาชีพสงวนของคนไทย
จากการนำกำลังตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะคะที่ร้านดังกล่าวเนี่ย
ก็คือขึ้นป้ายร้านเป็นภาษาจีนตรวจสอบภายในร้านพบช่างตัดผม

กำลังถือแบตเตอเลียนบริการตัดผมให้กับลูกค้าอยู่
รวมไปถึง ยังพบกับชายพนักงานคนจีนอีกสองคน
ก็คือเป็นช่างตัดผมเหมือนกันแล้วก็คอยแนะนำทรงผมให้กับลูกค้านะคะ

เป็นสาวบุคคลพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่

รวมทั้งหมดมีพนักงานที่ร้านคือห้าคน
โดยมีในหวังชูปิงอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้เป็นชาวจีนแสดงตัวเป็นเจ้าของกิจการร้านนะคะ
เบื้องต้นในหวังเนี่ยเจ้าของกิจการเขาอ้างว่า
เปิดร้านเสริมสวยมามากกว่าหนึ่งปีแล้ว

เพื่อที่จะรองรับลูกค้าคนจีนแล้วก็ต่างชาติด้วย
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าการกระทำดังกล่าว

แล้วก็เป็นอาชีพที่สงวนของคนไทยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาในหวัง

เป็นนายจ้างรับบุคคลต่างด้าวเข้าทำงาน

ส่วนพนักงานที่เหลือก็ตั้งข้อหาเหมือนกันนะคะ
เป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต

มีการเผยอาชีพต่างบอกว่าอาชีพช่างตัดผมเนี่ย
เป็นหนึ่งในอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด
ซึ่งก็มีการประกาศเอาไว้ในพระราชกำหนดบริหารจัดการ

เขาก็จะแบ่งเป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด
มีอยู่ยี่สิบเจ็ดงานด้วยกันมีอะไรบ้าง
ฝีมืออย่างว่าก็คือมีงานแกะสลักไม้
อย่างนี้ไม่ได้ต่างด้าวห้ามทำนะคะ
งานขับขี่ยานยนต์ยกเว้นงานคนขับรถยก

บางทีรถมันเป็นสัญชาติเขาเนี่ย
มันมีการฝึกพิเศษเนาะเทคนิคพิเศษ นะคะ
งานขายท่อตลาดงานเจียรนัยเพชรพลอย
งานตัดผมงานเสริมสวยอย่างนี้งานทอผ้าด้วยมือ
งานทอเสือหรือว่าการแบบว่าทำเครื่องใช้ด้วย
กกหวายฟางไม้ไผ่ขนไก่เส้นใยต่างอย่างนี้ค่ะ
งานทำด้วยกระดาษสาก็คืองานแบบกระดาษสาด้วยมือ

เครื่องเขินเครื่องดนตรีไทย
งานทำเครื่องถมเครื่องทองเงินนาค
เครื่องลงหินงานทำตุ๊กตาไทยงานทำบาท
งานทำผ้าไหมด้วยมืองานทำพระพุทธรูป
ทำร่มกระดาษผ้าอันนี้ก็ไม่ได้
งานในหน้าตัวแทนไม่ได้นะคะ ไม่ได้ อืม
งานนวดไทย ไม่ได้ ไม่ได้
งานมวลบุหรี่ มีมีอันนี้ด้วย ฮะ โรงงาน
งานบวนบุหรี่เลยอะหมายถึงแบบไปทำ

งานเลขขายสินค้าไม่ได้เหมือนกัน
งานเรียงอักษร งานสาวบิดเกลียวไหม

งานเลขานุการแล้วก็งานบริหาร

แต่บางคนเขาบอกว่าพวกงานฝีมือทั้งหมดนะ
พวกเครื่องถมพวกอะไรไหมอะไรต่างเนี่ย
เขาไม่มาทำอยู่แล้วเพราะเขาทำของเราไม่เป็น
แต่เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของโรงงาน
มาจ้างคนไทยนี่สิอย่างนี้ ด้วยใช่ไหมต้องมาจ้างคนไทยเพราะ

มันก็จะกลายเป็นว่าเอกลักษณ์ไทยมันมัน
เหมือนเราเป็นเจ้าของเดียวมันก็จะหายไปอะไรแบบนี้
เห็นตอนนี้กำลังคุยว่ามาเรียนกันเยอะฝึกกันเยอะไป
ไปมาต้องต้องรักษากันให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกเอาไปเป็นมวยคนอื่น

แล้วตอน ไปจด ทะเบียนเปิดทำไมให้จดให้เปิดล่ะ ดัง ไง ก็

ก็คือตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันสักนิดนึง นะคะ

คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
ก็คือนะคะมีพระใหม่พระที่เพิ่งบวชใหม่นะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าเอ่อพระท่านเนี้ยนะคะ
เขาเรียกว่าสวดอะแต่สวดผิดลองดูซิว่าเป็นยังไงเนาะ
เขาบอกว่าใช่ค่ะในคลิป ให้พรโยม
คนโยมเพื่อนผิดนะคะเขาบอกว่าเขานำน้ำมาถวาย
ก่อนที่พระเพื่อนจะเอ่อท่องบทสวดมนต์ให้พรเนี่ย
แต่บังเอิญท่องผิดอะดูซิผิดยังไง นี่พระเพื่อน
โยม น่าจะให้พร
ภวะอภิวาทนสีลิสสะ ผิด
ค่ะ สาธุค่ะ อืม โยม ตรงกลางได้ไหม อาจจะให้พอ
อน

วะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ
คือเวลาเพื่อนบวชอะไรอย่างเงี้ยโยมเพื่อนก็เหมือนจะแบบเออ

แล้วมีมีรูปหนึ่งบอกว่าแบบ

เพื่อนก็ขำแตกกันแบบว่าสุด

พระเพื่อนคงจะแบบอยากฉันน้ำอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าเกิดกรวดน้ำมันต้องยะถาขึ้น
แต่ถ้าเกิดให้พรเพื่อนมันน่าจะเป็น

สัพพีติโย สัพพีติโยเหรอเออลอง

ที่เหลือแองจี้ท่องได้หมดอะ
แม่ก็บวชนานแล้วนะ

โอเคไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่ม
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย
วันนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าก็คุณบุ๋มปนัดดา
คลอดลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงค่ะ
ก็คือว่ามีการเผยภาพแรกของลูกชาย
พร้อมกับระบุบอกว่าน้องอนันต์

ดูแบบตุ้ยนุ้ยมากเลย

หก นะคะความยาวห้าสิบเซนติเมตร

ความรู้สึกแรกที่ได้ยินน้องร้องก็คือร้องไห้เลย
แล้วก็ถามคุณพ่อว่าน้องเขาครบสามสิบสองไหม

ครอบครัวของพี่บุ๋มเขาขอบคุณทางโรงพยาบาลด้วย

แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บุ๋มด้วยนะคะ

ใช่ก็วันนั้นที่เราทายกันอยู่ว่าตกลงใคร

เพราะว่าพี่ไม่ได้คือนี่รถเมย์ไม่อ่านไม่รู้ว่าวันนี้คลอดแล้วนะเนี่ย ดีใจเนาะ ใช่ไหมวันนั้นที่เราที่ในข่าวใส่ไข่เราปะที่เรา อื ม มีการแถลงอยู่ค่ะ ก็ถามว่าในข่าวใส่ไข่วันนั้นก็คือที่ที่

มิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็อะก็ตามคลิปเนี่ยดูคลิปแล้วก่อนละกันนะแม่ อะดูคลิปค่ะใกล้จะคลอดแล้วเขายังไม่รู้เลย อ่าดูดู
ยังมีดาราอีกสองคนแม่ที่ทองนี้ไม่มีใครรู้เลย
ดีกว่าป่ะ ฉันรู้จักด้วยเหรอ ออกดูจากสิออกรายการคุณแม่ก็บ่อย

มันไม่แปลกใจเลยที่เราจะบางทีเราจะไม่รู้ว่าดาราพี่สาว
สารแหน่ไปรู้เรื่องของเขาได้ยังไง
โอ้คุณแม่ก็รู้เรียกว่าไงอะ

แต่คือพูดออกมาคือระดับประเทศเลย

แล้วคือแบบแม่ไม่มีใครรู้เขาท้อง

ตัวอักษรตัวสุดท้ายของชื่อเขาก็ได้อะ

พูดไปเรื่อยอะไรเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย

ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร

คือมันกว้างมากจนคนก็เอาไปเดากันต่างนานา
ก็คือชาวเน็ตก็ไปต่อยอดไปลงเพจนั้นเพจนี้
ก็ไม่รู้ค่ะว่าเพราะหนูจบตรงนั้นแล้ว
การทำงานของหนูก็คือพูดแค่วันนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปพูดต่อด้วย
จากนั้นก็คือพากันไปเดากันต่างนานา
อันนั้นก็ไปแล้วแล้วแต่สุดแล้วแต่แล้ว
เพราะไม่รู้ไม่สามารถควบคุมอะไรใครได้แล้ว
เพราะการทำงานก็รู้ว่าหนูวันนั้นพี่มดขยี้ถามหลังรายการ

ก็คือเรามีขอบเขตของเราอยู่ ใช่
แต่การเรื่องว่าใครจะโทรมาคุยหลังไมค์อะไรยังไงเนี่ย
เอาไปว่าการในคุยหลังไมค์ก็คือหลังไมค์
เพราะการที่คุยหลังไมค์ก็คือโทรมาหลังไมค์เนาะ
น้องก็จะไม่ได้แบบเอาเรื่องหลังใหม่มาพูดให้ใครฟัง

ก็เอาเป็นว่าพี่น้องในวงการบันเทิงคือเห็นมาเยอะคนท้องคนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าอย่างพี่เมย์พี่ไอซ์หรือพิธีกรหนูที่ทำงานแต่ละคน
หนูก็จะรู้ว่าการท้องเป็นยังไงเนาะก็คือ
ก็คือท้องก็ยินดีด้วยกับทุกท่านที่มีน้อง
เพราะว่าการคลอดลูกการมีลูกการมีเด็ก

สำหรับทุกแม่ทุกคนที่มีน้องแล้วก็ท้อง
ก็สำหรับทุกอย่างทุกสิ้นก็จบตรงนี้ค่ะ
นุ่นวรนุช ทั้งหมดทั้งมวลคือความยินดีค่ะไปค่ะ
แสดงความยินดีเนาะน่ารักนะ
ที่อีกหนึ่งคนนะคะคือคุณนุ่นวรนุษย์นะคะ
เขาบอกว่าอยู่วงการเรามานานแสนนานแล้ว
แต่สิ่งที่น้องไม่เปลี่ยนก็คือหน้าเด็ก
คือคนอะเอาเอาภาพแบบเมื่อยี่สิบปี
ใช่เขาทำได้ไง ตอนที่พี่เมย์เล่นไอ้วัยอลวนอะไรนั่นน่ะ

เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขายังเหมือนเด็กยังโตไม่เต็มที่

สามร้อยลูก เอาตรงนี้

เดี๋ยว แม่ไม่พูดอะไรกันไม่ไม่เคยแบบไม่นัดอะไรอยู่ดีๆสามร้อยลูก ขอค่าแท็กซี่ จะคว้าอะไรก็ไม่ทันด้วย
แต่คนนี้ไม่ต้องขอเขาสามล้อ
เพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้บอกว่าตัวเขาอะไร
แต่คนที่ทำให้เขาเนี่ยคือแฟนคลับ
คือหมายถึงว่าเอารูปเขาเอาผลงานเขามารวมตั้งแต่ปี
ศูนย์สอง ถึงปี สองศูนย์นะเนี่ยดูแล้วกัน ค่ะ
หน้าเปลี่ยนไหมล่ะคุณว่าหน้าเด็กตลอดเลยนะคะ

หกยี่สิบเจ็ด อะ อันนี้ก็หน้าเด็ก

อืม นี่

สามแปด สามเก้า

สองไหม เหมือนเดิมจริงอะ
ไม่แล้วยิ่งล่าสุดที่เขาตัดผมมาก็คือแบบ

เป็นแบบภาพจำคือผู้หญิงผม ยาวตรงผมดำผมสวย ใช่เป็นsignature ใช

หนูดูหนูก็เครียดนะว่าแบบโหทำไมไม่ต้องเครียด

เดี๋ยวลองทำแม่ผัดบ้างเนอะ

เออเนี่ยดู

บางทีเราไม่รู้แต่ถ้าเกิดลองทำอย่างนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะแม่

แม่อาจจะจำหมอคนแรกที่ทำให้แม่ได้

อันนี้พูดง่ายนะแต่ถ้าทำได้นะมันจะแบบ

แล้วจะมีสารบางตัวบางอย่างในตัวเรา

เขาบอกว่าหลอกหลอกตัวเอง

สมองจะหลั่งสารความสุข ออกมา ใช่

สมองก็เลยอ๋อเจ้าตัวเขายกตรงนี้แล้วไป
แม่เหรอยิ้มได้แค่นี้
เวลาดีใจต้อง ดีใจ

ความเครียดมันจะออกมา อืมนะคะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะทุกข์ยังไง

พี่ถอนหายใจใส่หนูเหรอคะ พี่ผัดอยู่ก็ถอนหายใจ ถอนหายใจเดี๋ยวแก่นะแม่นะ แม่ โอ้ แม่ก็ไปเติมเองเถอะ อะ มีดาราหนุ่มคนนึงเขาบอกว่า
มีพิษนะ ใช่คือมันมีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าคนนั้นก็คือคุณอา
พระสุทธิ์เข้าโรงพยาบาลเลยแบบหลายคนตกใจมากเพราะตอน

โรคที่เขาเป็นคือติดเชื้อแบคทีเรียในอากาศ
นกอะไรอะ อ่า ว่าแล้ว นก พิราบ คือบางทีเราไปอยู่ในในที่ตรงนั้นนานๆอย่างพี่อาร์ตเขาไป ถ่าย ละครเนี่ยอ่าเขา ไปถ่ายตรงนั้นแล้วด้วยความที่แบบ พอมันเจอ นกพิราบใน กองอืม
แบบนกกระพือทีนึง ทีนึง ใช่ แล้วนกพวกนี้มันอยู่ที่ซ้ำมานอนตรงนี้กินตรงนี้ถ่ายตรงนี้ สูดละอองเข้าไปอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ โอ้พอฟังของพี่อาร์
ตกใจใช่คือเขาบอกว่าคือเขาว่าไปถ่ายละครในวัดเก่า
ฝุ่นก็เยอะนกพิราบก็แยะขี้นกมันก็เยอะแล้วเหมือนคือบางทีมันมัน มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศอะค่ะ โดยที่เราก็ไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะมันมองไม่เห็นแต่เรา ก็หายค่ะอืม อืม

ที่ป่วยแต่ว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้ว

แย่ถึงขั้นเชื้อโรคขึ้นสมองแล้วโคม่าอยู่หลายเดือน

เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแบบ เออมันก็คือแอดมิตรเลย
บอกว่ามีบางส่วนมันบวมด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้
บอกว่าจังหวะนั้นคือเขานอนน้อยด้วยพักผ่อนน้อยด้วย
ก็เลยโดนแบคทีเรียในอากาศเล่นงาน

ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเขาบอกว่า
จริงแล้วเขาเริ่มรู้สึกตัวว่ามันเหมือนจะป่วย
เหมือนจะป่วยมาประมาณสักสองวันแล้ว

จนวันที่สองรู้สึกว่ามันประหลาดจริงเลยรีบไปหาหมอ
เขาเลยฝากเตือนมาว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ย

คอหรือไอหรือรู้สึกมันไม่ปกติ

เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่มากไปกว่านี้
เพราะทุกวันนี้เราไม่รู้แล้วว่าเชื้อโรคอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
มันไม่มั่นใจแล้วแหละว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัย

จริงอย่างนกพิราบเองบางทีเวลาเราเห็น
เราชอบแบบตบมือให้มันวิ่งเพื่อให้มันพุ่งขึ้นมาเลย
บางทีพอมันบินขึ้นมาอันตราย
ใช่บางคนก็จะแบบไม่เข้าใกล้เลยเวลาที่นกกระพือขึ้นมา

เจอแบบเราไปแถวตามวัดหรือท่าน้ำเราจะกั้นหายใจ

บางคนเนี่ยแบบรู้ว่าลูกชอบเนอะพอบิน
พอเข้าไปมันก็พลึบก็ปล่อยลูกเข้าไปคุณขา
อย่าทำนะเด็กเด็กสูดเข้าไปอันตรายมากนะคะแล้วก็ถ่าย
เด็กยิ่งเขาอ่อนแอนะ นะคะ ใช่ มาเป็นเรื่องเตือนกันไว้นะคะคุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ เด็กปั้นของพี่เอคือตั้งแต่วันนั้นที่พาไปออกรายการใช่คนก็ยังพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องว่าแบบ ใช่ เนอะ
น้องเขาเป็นใครมาจากไหน อยากรู้เลยเขาองศาไหน
องศาไหนแม่องศาอะไร ไม่รู้แหละอายุสิบเจ็ดปี ใช้ได้ไหม สิบเจ็ดปี ปั้นได้เลยนะคะเนี่ยนะคะ แม่เล่าหน่อยค่ะ อืม อืม อืม
เนอะเป็นเด็กปั้นในสังกัดของพี่เอสุภาชัยนะคะ
เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องสามเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็น้ององศาเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่า
น้องเนี่ยร้องเพลงเพราะด้วยนะ เออ ใช่ ความสามารถรอบด้าน
เมื่อวันลอยกระทงน้ององศาก็ลงประกวดนายนพมาศนะคะที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีนะ
แล้วก็สามารถคว้ารางวัลมาครองได้เนอะ
วันนี้ก็เลยนี่แหละค่ะนำภาพมาอุ้ย

ใช่แบบ ตา เตอแบบ เครื่องหน้าเขาชัดแบบโอ้พี่เอ ดูแลไม่ต้อง ห่วงเออ
แล้วเวลาแบบพี่เอดูเด็กปั้นของพี่เอแต่ละคนเขาก็จะฝึกแบบ บุคลิก ภาพ เขาการันตี เออ ทุกอย่าง
ถ้าน้องชอบเรื่องของการร้องเพลงก็สนับสนุนให้เรียนร้องเพลง
ไปเต้นอะไรภาษาภาษาคือเขาแบบเทรนด์หมด
ให้เนี่ยหน้าเขาเป๊ะมากเหมือนกันเนาะ

อันนี้อีกคนนึง ไปอะ เออมีแต่คนพูดว่าเหมือนไปทาคนใช่ อันนี้อีกคนนึงเหรอ เหมือนนะคุณเหมือน อันนี้
คนผมยาวจะอีกคนนึงคนผมยาวจะเด็กกว่าคนนี้
เด็กกว่าเนอะแต่ก็เป็นเด็กปั้นพี่พี่เอ็ม

เด็กปั้นพี่เอแต่ละคนก็คือแบบ เขาการันตีจริงๆเนาะ นี่นะ
เขาก็ปั้นมาแบบเต็มที่ของเขาเลย
อีกคลิกเหมือนเข้าบ้านอ่ะอันนี้เข้าบ้านก็คือเวลาแบบอยู่บ้านพี่เอ
เหมือนเหมือนเข้าบ้านอะอันนี้เข้าบ้านก็คือเวลาแบบ

ปั้นตัวเองด้วย ผอม มากเลยอะ ปั้น หุ่น
นี่เหมือนถ่ายปกละครเรื่องใหม่นะ
แล้วถ้าคนทำแบบว่าเหมือนทำแบบพี่นุ่นเมื่อกี้
แต่เป็นพี่เออะไล่จากแรกมา
เดี๋ยวพูดปุ๊บคุณผู้ชมส่งเข้ามาในทวิตเตอร์ทำให้อะไรอย่างนี้นะ
แต่พี่เอเขาพัฒนาการ เขาสวยขึ้นแบบปึ้มอย่างนี้เลยนะ
ทำอะไรก็ได้ที่เราสวยขึ้นถ้าเรา สวยแล้วเรา มั่นใจ เต็มที่ เลยค่ะพี่ พัฒนาตัวเอง ใช่

เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะดียังไงเนี่ยสู้ลิขิตฟ้าไม่ได้
แต่กว่าลิขิตฟ้าจะมาเนี่ยเราเตรียมความพร้อมตัวเองไว้รอลิขิตฟ้า
เอามาเรียนไม่เก่งเรียนให้เก่งตรงไหนไม่ดีเสริมให้ดูให้เรียบร้อย
พอโอกาสมาถึงเรามีพร้อมเราลุย

ขิตฟ้าช่วยไม่ได้เราต้องพึ่งหมอ
ศัลยกรรมทำหน้าเดี๋ยวแม่จะมีความเห็น ใช่กำลังจะพูดอยู่บอกว่าถ้าเราทำได้เราพึ่งหมอเลย เมื่อกี้จะเป็นนั่นนี่
แต่พอเข้าเรื่องแบบศัลยกรรมทำอะไรอย่างเงี้ยแม่จะแบบ เออจะมีแบบสิ่งที่เตรียมมาหรือสิ่งที่คิดในใจ แม่เอง inner แองจี้เธอคบไม่ได้นะ

ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ส่งมา
เมื่อกี้ที่เราถามไปว่าบทสวดเป็นยังไง

ไม่ต้องขึ้นยถา ขอบพระคุณมาก

ลิ้งค่ะเขาบอกว่าบลิ้งนี่แทบจะกรี๊ดแตกกันเลย

ลิงทั่วโลกนี่ตื่นเต้นมากเพราะว่า

ร้องเพลงคู่กันกับซุปตาเพลง

ใส่ชุดที่ทำขึ้นเองที่ทำจากสินค้า
ทัวร์ของวงด้วยอะดูสิ

ซึ่งหลังจบคอนเสิร์ตเนี่ยจีซูก็มีการแชร์
รูปภาพคู่กันแล้วก็การ

สนุกมากเลยที่ได้ร้องเพลงด้วยกัน
และขอบคุณที่ทำให้เวทีนี้มันสว่างสวัยยิ่งขึ้น

คามิล่าทำจากสินค้าทัวร์ของเราน่ารักสุดๆ

น่ารักเนอะนี่บอลพีเขาก็เริ่มทัวร์กันแล้ว

ใช่ก็เราก็รอแหละมกรามกรามีงานใหญ่สองงานเลย
แล้วก็เนี่ย เอ๊ะแล้วของพี่แจ็คสันวันไหนอะ

มีคนได้แต้มบุญที่สนามบินด้วย

แล้วโชว์ แจ็คสัน ไปรอ

ใช่ใช่มาทัวร์ น้องเจอยากดูไม่มีบัตรแล้วเนี่ย

แต้มบุญไม่รู้ต้องขุดมาจากชาติไหนเลย

ของคุณเจนนี่เห็นแล้วอึ้งทั้งอินสตาแกรมไหนลองดูซิ
เอาภาพขึ้นมาให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
คือคนนี้ก็เป็นคุณแม่ที่หน้าเด็กตลอดการจริง
แล้วยิ่งดูเด็กขึ้นอยู่เรื่อยจริงค่ะ
คือโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพถ่ายที่ location ห้องครัว
พร้อมกับความหน้าเด็กให้เห็นอย่างนี้
จริงมีภาพคู่กับน้องกราฟด้วยที่เป็นชุดนี้

คือ เทียบรุ่นกันได้เลยอะ เทียบรุ่นกันได้เลย มัดหัวใจยายซุป นี่ไง

หน้าเด็ก มากจริง จริง
เขาก็เป็นคนหน้าเด็กอยู่แล้ว

แต่จริงบางทีแบบเวลาผอมมากไปก็จะดูไม่ได้แบบว่าดูเด็กอะ
แต่นี่คือหุ่นก็ตัวเล็กแล้วก็เด็ก ตลอด
คือพอออกน้องมาปุ๊บก็คือพร้อมสวยเลย
พร้อมออกกำลังกายเลยต่อเลยแต่ต้องเว้นระยะ

จะสูงเพราะไม่ได้นอนไง มันจะแบบเหมือนเราแบ่ง

คือพัฒนาของการเติบโตมากกว่า
แต่ถ้าเมียจะทำหน้าบอกแม่นะ

ไปไทยรัฐนิวโชว์มารออยู่แล้ว
วันนี้ลาไปก่อน คนนี้สวยตลอดคนรุ่น
ไปเถอะค่ะ ไปเถอะค่ะอันนี้เรียนมัธยม ให้ดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด

เพิ่มเวลา